สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่การรับฟังการชี้แจงขั้นตอนเกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากดรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ชี้แจงรายละเอียดขั้นตอนทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ

ต้องสอบถามทางท่านเกี่ยวกับขั้นตอนของการ สืบราชสันตติวงศ์ครับ
มันมีทั้งในแง่มุมของข้อกฎหมายกฎมณเฑียรบาลแล้วราชประเพณี
โดยข้อเท็จจริงแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
เมื่อสิ้นราชการ หรือว่าเมื่อราชบัลลังก์ว่างลง
สิ่งที่ตามมา ทุกครั้ง จะมีอยู่สองเรื่อง ครับ
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเตรียมการเกี่ยวกับพระบรมศพ
ซึ่งก็จะมีกำหนดมีขั้นตอนต่างๆยาวเรื่อยไป
จนกระทั่งถึงการสร้างพระเมรุและก็การถวายพระเพลิง นั่นเรื่องหนึ่ง ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการสืบราชสันตติวงศ์
หรือที่เรียกกันว่าการสืบราชสมบัติ
ถ้าจะเอาเรื่องการสืบราชสมบัติมาชี้แจงกันก็เป็นการดีนะครับ
เพราะว่าความจริงเรื่องนี้มันไม่มีอะไรปิดบังอำพรางหรืออึมครึมหรอก
ถ้าหากว่าใครเปิดดูกฎหมายเปิดดูรัฐธรรมนูญเปิดกฎมณเฑียรบาล
ว่าในการสืบราชสันตติวงศ์ดูก็จะได้คำตอบทั้งหมด
แต่เนื่องจากว่าในเวลาที่ผ่านมาวันสองวันนี้
ทางราชการติดงานบ้านงานเมืองหลายอย่าง
ก็ขออภัยที่ไม่มีใครออกมาชี้แจง
จึงเป็นเหตุให้มีข่าวลือข่าวลวง ข่าว จินตนาการต่างๆแต่งเอง ไปต่างๆ นานาเลยครับ
จะหวังดีจะประหวังร้ายจะประสงค์ดีประสงค์ร้ายก็ตาม
สุดท้ายก็จับแพะชนแกะต่อกันไปเรื่องเป็นราวยืดยาวออกไป
ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ตรงต่อความเป็นจริง
ก็ขออนุญาตที่จะชี้แจงเสียเลยตรงนี้
เมื่อ ได้สอบถามเนี่ยนะครับว่าการสืบราชสันตติวงศ์
หรือการสืบราชสมบัตินั้นเป็นธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้น

เรื่องอย่างนี้ก็ต้องดูในกฎหมายสองฉบับ
คือหนึ่งรัฐธรรมนูญ และก็สองคือกฎมนเทียนบาน
ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ซึ่งตราขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก
แต่ก็ยังเอามาใช้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญ
เรื่อยมาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
กฎเกณฑ์เกี่ยวกับการสืบราชสมบัติที่จะใช้ต่อไปนี้
เป็นกฎเกณฑ์เดียวกับที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา
ผ่านรัฐธรรมนูญต่างๆมาแล้วจนถึงสามฉบับ
ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง ยี่สิบห้า ปี อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกัน

และแม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังจะประกาศใช้ในเร็ววันนี้
ก็จะมีข้อความเหมือนกับสิ่งที่เคยเขียนไว้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนทุกประการ
จึงเป็นแบบอย่างเดียวกันทั้งหมด
และเมื่อนำเอากฎเกณฑ์นี้ไปเทียบกับกฎมนเทียนบาน
ก็จะปรากฏหลักดังต่อไปนี้นะครับว่า
ประการแรก เมื่อราชบัลลังก์ว่างลงนั้นสิ่งที่จะต้องดูก็คือว่า
ได้เคยมีการสถาปนา พระรัชทายาท เอาไว้ก่อนหรือไม่ ครับ
ภาษาไทยนั้นสมัยโบราณเคยเรียกหลายอย่าง
เคยเรียกสมเด็จหน่อพุทธเจ้า

แต่ในกฎมนเทียนบานนั้นเรียกว่าพระรัชทายาท
รัฐธรรมนูญก็บอกว่าให้ดูว่ามีการ สถาปนาหรือแต่งตั้งพระรัชทายาทไว้ก่อนแล้วหรือไม่
ถ้าไม่เคยมีการตั้งพระราชทายาทไว้ก่อน
มันจะมีวิธีปฏิบัติในการสืบราชสมบัติเนี่ยอย่างหนึ่ง
ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมาพูดถึงให้ สับสน แต่ใน ใน
ตอนนี้ มี ครับ เพราะมา ถึง บัดนี้ได้มีการสถาปนาสมเด็จพระราชทายาทไว้แล้ว
แล้วก็ไม่ได้เพิ่งมาสถาปนาในห้าวันสิบวันหรือว่าห้าปีสิบปีนี้
ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนา ไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศ สอง
ซึ่งครั้งนั้นก็ได้มีพระราชพิธีสถาปนา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์
ซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่และพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถ้าหากแม้จะไม่มีการสถาปนาอะไรท่านก็ทรงเป็นรัชทายาทอยู่แล้ว ตามกฎมนเทียนบาน
แต่เพื่อให้เกิดความถนัดชัดเจนขึ้น ดังนั้นในปี สองพันห้า
จึงโปรดให้ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาตามโบราณประเพณี
ประกอบพิธีที่ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วก็ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม
แล้วก็มีประกาศพระบรมราชโองการสถาปนา ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นั้น
ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ
สยามกุฎราชกุมาร แล้วในประกาศระบุชัดว่า
ทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระรัชทายาทตามกฎมนเทียนบาท
ก็เป็นอันว่าได้มีการสถาปนาไว้แล้ว
รัฐธรรมนูญจึงได้กำหนดเอาไว้ว่า
เมื่อสถาปนาพระราชทายาทไว้แล้วดังนี้หากราชบัลลังก์ว่างลง
ให้คณะรัฐมนตรี แจ้งไปยังประธานรัฐสภา
ว่าได้มีการสถาปนาพระราชทายาทไว้แล้ว หรือไม่
ตั้งแต่ เมื่อใด นั่นเป็นขั้น ตอนที่หนึ่ง ขณะนี้ ทางขณะนี้ทางครับ
เมื่อสภาท่านประธานรัฐสภาได้รับ แจ้งจากรัฐบาล ครับ
ก็จะต้องเรียกประชุม รัฐสภา
เพื่อที่จะแจ้งให้ทราบว่าได้มีการสถาปนาพระรัชทายาทเอาไว้แล้ว
ซึ่งณขณะนี้ทางรัฐสภาก็คือสภา นิติบัญญัติแห่งชาติครับ ซึ่งบัดนี้ก็ คือสภานิติบัญญัติ แห่งชาตินะครับ
แล้วรัฐสภาก็จะมีมติรับทราบ
ว่าได้มีการสถาปนาพระราชทายาทไว้อย่างนั้น
เมื่อมีมติรับทราบแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของท่านประธานรัฐสภา
ซึ่งบัดนี้ก็คือท่านประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ให้สมเด็จพระรัชทายาทนั้นขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ครับ
เมื่อทรงรับ ก็จะมีการออกประกาศ

บัดนี้ประเทศไทยมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หรือพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่แล้ว
ก็จะเรียกว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกเต็มเหมือนปกติว่า
แต่ก็จะยังไม่ออกพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จนกว่าจะมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนั้น
ท่านก็ทรงรับราชสมบัติอย่างนี้แหละครับ

ก็เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ประมาณสี่ปี

จึงมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
บัดนั้นจึงทรงเปลี่ยนเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

กระบวนการมันก็มีแค่นี้นะครับ ครับ

ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาว่าแล้วเราได้ดำเนินการอะไรกันอย่างไร
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีเงื่อนเวลาว่าจะต้องทำเร็วหรือช้าประการใด
แต่ทำเร็วได้ก็เป็นการดี
ซึ่งก็ มันก็ไม่มีอะไรที่จะอึมครึม
หรือเกิดความลังเลสงสัยใดๆอีกเป็นอย่างอื่น
เมื่อคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ดังที่ท่านก็ได้กลับออกมาแจ้งให้ประชาชนทราบแล้ว

แล้วก็กลับออกมาแจ้งให้ประชาชนได้ทราบไปแล้วว่า
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนั้น

ประชาชนชาวไทยอยู่ในระหว่างการวิปโยคทุกโศก
พระองค์เองนั้นก็ทรงสลดพระราชหฤทัยเช่นกัน
และทรงมี เรียกว่าความรู้สึกความผูกพัน ร่วมกับประชาชนทั้งหลาย
เวลานี้เป็นช่วงที่คนไทยทั้งชาติ ร่วมกันทำใจ
พระองค์ท่านเองก็ทำใจร่วมกับประชาชน
เพราะฉะนั้นกิจบ้านการเมืองอย่างอื่นนั้น
ถ้าหากว่ายังไม่จำเป็นเร่งด่วนรอได้ก็ขอให้รอไว้ก่อน
วันนี้ทำเรื่องการพระบรมศพ
ลุล่วงไปสักระดับหนึ่งก่อน
เพราะว่าในขณะที่ได้มีพระราชปรารภนี้นั้น
อย่าลืมว่าเป็นเวลาที่พระบรมศพก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
ยังไม่ได้มีการเชิญพระบรมศพมายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ยังไม่ได้มีการสรงน้ำพระบรมศพ

ยังไม่ได้มีการกระทำพิธีใดๆที่จำเป็นในเบื้องต้น
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีพระราชปรารถนาที่จะจะ ดำเนินการในเรื่องอย่างนี้
ถ้าหากว่ารัฐบาลรอไว้ก่อนได้สักระยะหนึ่ง
ก็จะเป็นความเหมาะสมกับบรรยากาศขอ

แล้วก็กับความรู้สึกนึกคิดของทั้งประชาชนและก็พระองค์ท่านเอง
ซึ่งรัฐบาลก็รับเรื่องนี้สนองใส่เกล้าใส่กระหม่อม
จึงเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลยังไม่เสนอเรื่อง
หรือแจ้งไปยังท่านประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เมื่อไม่ได้มีเรื่องแจ้งไปทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็ยังไม่มีเหตุที่จะต้องประชุมเพื่อที่จะมีมติรับทราบครับ
การที่จะอัญเชิญขึ้นครองราชย์หรือการที่จะประกาศ
การมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ยังไม่เกิดขึ้น
ทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนที่ขอรอระยะเวลาหนึ่ง
เมื่อถึงเวลาอันสมควรก็จะได้มีการดำเนินการอย่างนี้
โดยไม่มีข้อลังเลสงสัยอย่างใดว่าจะมีการปฏิบัติเป็นอย่างอื่นใดๆทั้งสิ้น
ขั้นตอนที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงณขณะนี้
ระเบียบขั้นตอนปฏิบัติจริงต้องมีผู้สำเร็จราชการไหม
ในช่วงระยะเวลาที่รอตรงนี้ครับ
เป็นธรรมดาของ นานาประเทศที่เป็นราชอาณาจักรครับ
มีสมเด็จพระราชาธิบดีพระมหากษัตริย์ว่าราชบัลลังก์จะว่างลงไม่ได้

เพราะฉะนั้นในต่างประเทศในอังกฤษนั้นถึงขนาดเป็นธรรมเนียมว่า
ทันทีที่พระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนเสด็จสวรรคตนั้น
ประชาชนรัฐบาลจะต้องออกมาพูดประโยคเดียวกันเป็นประโยคแรกเสมอว่า

ไทยจะอัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดลขึ้นครองราชย์กว่าจะทรงรับราชสมบัติมันใช้เวลายาวนาน
ไอ้ตรงอย่างนั้นมันก็ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์

ในตอนเช้าของวันที่ เก้า มิถุนายน
และการดำเนินการทางรัฐสภานั้นสามารถทำได้รวดเร็ว
เพราะว่าสวรรคตเช้าก็มีเวลาทำในบ่ายหรือเย็น
ในเวลาประมาณสามทุ่มคืนเดียวกัน
รัฐสภาก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้
อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ
เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชขึ้นครองราชสมบัติ
ความจำเป็นจะตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์

เวลานี้ที่จริงก็อาจจะไม่มีเหตุ
จำเป็นใดๆที่จะต้องตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
แต่เนื่องจากว่าเมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
มีพระมหากรุณาทรงพระราชปรารภมาอย่างนั้น
รัฐบาลก็ต้องรับใส่เกล้าใส่กระหม่อม
อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ต้องเกิดผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
แทรกเข้ามาเพื่อที่จะไม่ให้ทุกอย่างมันว่างเว้นลง
เพราะอาจจะมีกิจบ้านการเมืองที่จะต้องมีการปฏิบัติ
ในช่วงเวลานั้นถ้าไม่มีก็แล้วไปแต่เผื่อจะต้องมี
รัฐธรรมนูญนั้น รอบคอบเพราะได้เขียนหลักเกณฑ์นี้ไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วก็ใช้มาจนบัดนี้ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็จะใช้ต่อไปในรัฐธรรมนูญฉบับหน้า
ซึ่งเขียนกันทุกถ้อยกระทงความว่า
ในกรณีที่เมื่อยังไม่มีการสถาปนาหรือตั้ง สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวหรือพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่
ให้ประธานองคมนตรี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน
โปรดสังเกตนะครับว่าเขาใช้คำติดกันว่า
เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน
ที่ต้องใช้อย่างนี้ยาวอย่างนี้ก็เพราะว่าอาจจะมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อีกอย่างหนึ่ง
ที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงทรงตั้ง อย่างเช่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนั้น
เมื่อคราวเสด็จออกทรงผนวด ก็เคยสถาปนา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ผนวดตอนนั้นพระองค์ท่านครับ
ไอ้ตรงนั้นจะไม่มีคำว่าเป็นการชั่วคราวไปพังก่อนเพราะได้มีการตั้ง
หรือในช่วงเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาได้เสด็จประพาสต่างประเทศหลายครั้ง
บางครั้งก็ได้ทรงตั้งสมเด็จพระบรมราชชนนีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
บางครั้งก็เป็นประธานองคมนตรีกรมหมื่น พิทยาลาภ
ซึ่งในครั้งนั้นก็ไม่ต้องมีการเรียกว่าเป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน
แล้วก็ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อย่างนั้นที่ว่ามาในอดีตนั้น
จะต้องไปปฏิญาณตนในที่ประชุมรัฐสภา
แต่เมื่อกรณีที่จะต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อนนั้น
เป็นความตั้งใจของรัฐธรรมนูญว่า เพื่อไม่ให้เกิดการว่างเว้น
และบางทีอาจจะเกิดเหตุที่ยังไม่สามารถตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คนใหม่
หรือยังไม่อาจจะมีกรณีที่จะมีการ ประกาศ พระนามของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ได้
ก็จำเป็นเพื่อไม่ให้ว่างเว้นลงแม้แต่นาทีเดียว

เพราะฉะนั้นในเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ได้มีการประกาศ
ว่า พระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่นั้น เป็นใครอย่างไร
ซึ่งที่จริงปัญหาและคำตอบมีอยู่ชัดอยู่แล้วล่ะ
แต่จังหวะอย่างเงี้ยจะกี่วันก็ตามทีเถอะเพื่อไม่ให้มันขาดตอนลง
ประธานองคมนตรีก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน
ซึ่งรัฐธรรมนูญเขาก็รอบคอบต่อไปว่าในระหว่างที่ประธานองคมนตรีมาปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้
จะไปปฏิบัติหน้าที่ประธานองคมนตรีพร้อมกันด้วยเนี่ยไม่ได้
คณะองคมนตรีก็จะต้องมีการเลือกองคมนตรีท่านใดท่านหนึ่ง ท่านใด ท่านหนึ่ง
ขึ้นปฏิบัติหน้าที่ประธานองคมนตรี
เพื่อให้งานขององคมนตรีแยกออกจากงานของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ซึ่งสถานการณ์อย่างนี้ก็จะไม่ใช้เวลายาวนานหรอกครับ
ไปถึงจังหวะหนึ่งก็จะกลับมาดำเนินการตาม
รัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ต่อไป

ในการปฏิบัติหน้าที่ผู้สำเร็จราชการของท่านประธานองคมนตรี
ต้อง ประกาศต่อทางที่ประชุม สภา นิติบัญญัติไม่ต้องเลยนะไม่ต้องนะครับไม่ต้อง
เพราะเหตุ ว่าการเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ขั้นตอน

ไม่ได้เกิดจากการที่ว่ายอมเป็นหรือไม่ยอมเป็น

แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยรัฐธรรมนูญกำหนดโดยตำแหน่ง

ใครเป็นประธานองคมนตรีก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีประกาศสถาปนา

ไม่ต้องแม้แต่ไปปฏิญาณตนต่อรัฐสภา
สามารถปฏิบัติทันทีเพื่อจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน
ที่จะต้องทำในระหว่างเวลาที่ยังไม่มีการประกาศ
การมีพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ก็ต้องเกิดประธาน
เกิดผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อนในลักษณะอย่างนี้

ครับสุดท้ายพอท่านรองนายกรัฐมนตรี
พูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ย
การประกาศ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งต้องลงพระปรมาภิไธย

ทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเนี่ย

เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเหตุการณ์

ที่จริงเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ได้แจ้ง
หรือประกาศสิ่งที่เรียกกันว่า

เพราะฉะนั้นแม้จะเกิดเหตุขึ้นก็ไม่มีเรื่องอะไร
เหล่านั้นทุกอย่างมันก็ยังเดินไป

แต่ก็สามารถแก้ไขได้โดยไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยาก

ตราบใดที่ท่านนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ประกาศ

คือแผนและขั้นตอนนั้นทุกประการครับ

ขอให้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรี
ดรวิษณุเครืองามได้พูดกับประชาชน

แล้วก็การส่งข้อความต่างๆ

เผยแพร่จนเกิดความสับสนในสังคมไทย
อยากให้ท่านได้ให้ข้อคิดเรื่องนี้กับสังคมไทยครับ

มันเป็นบ่อเกิดของปัญหา

แต่ความมีเจตนาไม่ดี

ความเห็นแก่ความสนุกสนานสำราญบานใจ

แล้วก็แพร่ข่าวที่ไม่เป็นความจริง

ขณะนี้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราอยู่ในภาวะที่วิปโยคทุกโศก
อย่างยิ่งคนทั่วโลกเขาโศกเศร้ากับเรา
ในยามนี้ก็เป็นยามที่ต้องช่วยกันประคับประคองเหตุการณ์
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการประคับประคองเหตุการณ์ได้ดีที่สุด
แล้วก็ถนอมน้ำใจคนไทยกันเองได้อย่างดีที่สุด

ปล่อยข่าวใดที่ไม่เป็นความจริง

ไม่เป็นความจริง แล้วคนที่รับข่าว

เผื่อจะจริงมั้งซึ่งในที่สุดมันก็ไม่จริง
ทางที่ดีที่สุดก็คือกรุณารับฟังข่าวของทางราชการ
ในยามนี้ละเอียดอ่อนพิธีรีตองขั้นตอนต่างๆนั้น
จะต้องผ่านการกรองตรวจสอบอย่างรอบคอบ
กว่าจะออกมาได้สักวรรคสักคำสักประโยค
เพราะฉะนั้นกรุณาฟังการแถลงข่าวของทางราชการ
ไม่ว่าจะจากโฆษกรัฐบาลจาก ท่านนายกรัฐมนตรี
หรือแม้แต่ข่าวที่ให้สื่อที่ระบุแหล่งและที่มาได้
เป็นผู้อ่านหรือเผยแพร่เช่นวิทยุหรือโทรทัศน์ต่างๆ
ส่วนที่จะส่งกันตามโซเชียลมีเดียทั้งหลายนั้นน่ะ

เช่นมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการสถาปนาหรือการตั้ง

มีอยู่เป็นอยู่โดยไม่ต้องสถาปนาแล้วก็ไม่ต้องตั้ง
มีการแพร่ข่าวโดยที่จะเจตนาใดก็ตาม
ว่า จะมีกำหนดที่จะมีการ บรมราชาภิเษกไปถึงขั้นนั้นแล้วโดยซ้ำไปนะครับ

ไม่มีอะไรทั้งสิ้นในเวลานี้แม้กระทั่งข่าวที่ บางคน คิดว่าจริงแล้วเป็นตุเป็นตะ
จนกระทั่งถึงขนาดมีการแพร่ข่าวว่ามีพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ว่าอย่างไร
ออกพระนามว่าอย่างไร ทั้งหมดไม่มีและไม่เป็นความจริงใด ๆ
ขณะนี้ยังไม่อยู่ในขั้นตอนที่รัฐบาลแจ้งไปยังสภา ยังไม่ถึงขั้นตอนที่สภาจะมีมติรับทราบ
และยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะมีการอัญเชิญขึ้นครองราชย์หรือออกประกาศใดๆทั้งสิ้น
ทุกอย่างยังนิ่งอยู่ในขั้นตอนที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรง พระราชปรารภเองว่า
มีพระราชปรารถนาที่จะให้ทุกอย่างในเวลานี้สงบนิ่งอยู่เสมือนหนึ่ง
สมเด็จพระบรมชนกนาถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ยังทรงดำรงพระชนมชีพอยู่ทุกประการ
จนกว่าถึงระยะหนึ่งที่ เราทั้งหลายทำใจกันได้แล้วว่า นี่เปลี่ยนแผ่นดินแล้วหรือนี่ แล้วก็ค่อยว่ากัน
ครับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านดรวิษณุเครืองามครับ

คุณผู้ชมครับทั้งหมดก็คือความชัดเจนกับกระแสข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วทำให้สังคมไทยสับสนครับ
ได้รับคำชี้แจงอย่างชัดเจนจากท่านดรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
วันนี้ผมและท่านรองนายกรัฐมนตรีดรวิษณุเครืองามลาไปก่อนครับ